ที่จังหวัดกำแพงเพชรก็บอกว่าสวยงามมากๆเลยครับ
โอ้โหใครทาสแมวต้องชอบ

นี่ครับเป็นภาพน้องแมวนะ
โอ้โหหลายๆคนถ่ายรูปแล้วเอาไปลงในโลกโซเชียล จุดตรงนี้เลยดังเลยน้องใบตอง มันน่ารักไง มันสวยดีด้วยอะครับที่นี่ น่ารักอะ โอ้ ค่ะ
คือบริเวณถนนเทสาสองซอยหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับคุณผู้ชมครับ
ทางชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเทศบาลเมืองกำแพงเพชรครับ
เขาจัดกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวชุมชน
ด้วยการวาดภาพ งาน ศิลปะเชิง สร้างสรรค์ให้เกิด ความสวยงามและเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนอนันตสิงห์ชอบ ชอบตัวการ์ตูน ชอบอะไรก็เอามาวาด นะนะ

คือเป็นการแสดงฝีมือด้านศิลปะของเยาวชนที่น่าสนใจแล้วก็น่าชื่นชมนี่เป็นลูกคุณป้า
ครับคุณชิสาสวยงามจริงจริงอ้าวอย่างที่เห็นนะครับ
เขามีที่มาที่ไปไปถามคนนี้คุณกาญจนาประดับมุกหรือว่าครูเอ๋ครับมาเล่าให้เราฟังถึงโครงการ
ครับที่มาที่ไปของรูปแมวบนฝาผนัง
ว่าทำไมถึงต้องวาดรูปแมวด้วย
เขาบอกว่าแมวที่ชุมชนแห่งนี้มีเยอะ

น่ารัก ดูดิ

แมวไปนอนอยู่โรงพยาบาล

ทำหมันแล้วใช่ไหม

ทำไมคุณเศร้าขนาดนั้น

มันซึมยาอยู่เดี๋ยวก็หาย
มันซึมบอกว่ามันรู้สึกอะไรบางอย่างหายไป

ไม่เป็นไรนะขาวแค่หายไปแป๊บเดียว